แล้วก็บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม จากการประกาศผลรางวัลออสการ์ล่าสุดเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าการเปิดโปรงจนกลายเป็นกระแสตื่นตัวไปทั่วโลก
เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศโดยบาทหลวง
ก็ถือว่าเป็นผลของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน
ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องจริงจากการทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวน
ซึ่งผู้สร้างก็จะนำมาใช้เป็นชื่อของภาพยนตร์ครับ
สี่ คนที่ต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้ชายของบรรดาบาทหลวง
ผลจากการเปิดโปรงกรณีนี้ไม่เพียงสร้างความตกตะลึง
ให้กับคนท้องถิ่นที่อ่านหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เท่านั้น
แต่ว่ายังถูกขยายผลไปทั่วทั้งโลก
จากการเริ่มตีพิมพ์บทความครั้งแรกเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนจนถึงขนาดนี้
ทำให้ผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อมีความกล้าที่จะเปิดเผยตัว
และออกมาเรียกร้องความรับผิดชอบมากขึ้นทั่วโลก

อย่างล่าสุดก็คือการสอบสวนพระคาดินัลจอร์จเพล
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับพฤติกรรม
ชื่นชอบการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กของบาทหลวงในเมืองบาลาแรตหรือไม่

แต่ก็ยอมรับว่าเคยมีนักเรียนในโรงเรียนสอนศาสนา
แจ้งถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักบวชกับเด็กชาย

เพราะว่าไม่มีการร้องขอครับ